มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็มีการตั้งคำถามจากสังคมนะคะว่า
เหมาะสมหรือไม่มีวัยรุ่นชายถูกจับค่ะ
เพราะว่าครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้คือข้อหาที่เขาถูกจับนะคะ
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแสดงตัวเป็นตำรวจบอกโอ้โหเขายังอายุน้อย
ถ้าเจอคดีนี้เดี๋ยวมันจะยุ่งยากอยากจะช่วย
แล้วก็ เรียกเงินหนึ่งหมื่น เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ช่วย ยังไง อ้าว

กันยายนที่ผ่านมามาจากพัทธลุงจะไปเที่ยวที่สงขลา
ระหว่างทางเจอด่านหน้าปั๊มปตทคลองแหนมีตำรวจและอาสาหลายนาย
ขอตรวจสารเสพติดและค้นรถซึ่งก็ไม่พบสารเสพติดแต่ว่าพบบุหรี่ไฟฟ้า
ก็เลยแจ้งดำเนินคดีฐานครอบครองแล้วก็ให้เขาเนี่ยกรอกบันทึกทำประวัติ
หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งแสดงตัวเป็นตำรวจระบุว่าอยากช่วยเหลือ
เพราะว่าเห็นพวกเขาเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่ถ้าถูกดำเนินคดีบุหรี่ไฟฟ้า
จะต้องเสียค่าปรับสูงมาก เขาบอกว่าขอเสนอให้ให้พวกนักเรียนเนี่ย
จ่ายเงินคนละหนึ่งหมื่นบาทแลกกับการปล่อยตัว
อันนี้จะช่วย โอ้โฮเออเขาเขายื่นข้อเสนอมา แบบนี้
แต่คนเหล่านี้เขาบอกเขาไม่มีเงิน ก็เลยมีการปรับราคา ครับ
ลดราคาลงมาเรื่อยสุดท้ายยังไงรู้ไหม

โอ้โหจะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะ แล้วก็
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวในที่สุดค่ะ
ว่าเขาจะช่วย แล้วพอนี้พอเขียนเสร็จแล้วเขาก็จะเขาก็บอกว่าเขาจะจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ตอนแรกสามคนเขาว่าคนละหนึ่งหมื่นบาทพอไม่พอพอพอมันมีเงินไม่ถึงแล้วเขาเขาก็ลดให้เหลือ
สามคนหมื่นห้าพอนั่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแรกเขาเขาเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเอามาสามคนหนึ่งหมื่นแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาว่าไอ้ของกลางครับผมก็ให้เพื่อนผมดูรอในรถนะแต่กดเงินมา
เงินตอนแรกเขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่เอาเงินโอน

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คงกลับบ้านพร้อมกับความกังขาค่ะ
ผู้โพสต์ยืนยันบอกว่าเขาต้องการนำเสนอเรื่องนี้
เพื่อตักเตือนคนใช้บุหรี่ไฟฟ้าว่าผิดกฎหมาย
อาจจะถูกดำเนินคดีและเสียค่าปรับ
แต่ปรากฏว่าพอโพสต์เผยแพร่ไป

สนใจก็คือเรื่องที่ผู้ชายคนนี้แสดงตัวเป็นตำรวจเรียกเงินหนึ่งหมื่น
เพื่อปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมมากกว่า อื
ล่าสุดทางผู้กำกับสภหาดใหญ่สั่งตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้วค่ะ
แล้วก็เรียกตัวตำรวจชุดตั้งด่านหน้าปั๊มคลองแหน
ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นมาสอบสวนแล้ว

ก็ต้องถูกดำเนินการทางวินัยและทางคดีด้วยค่ะ